ครับ
ผลการแข่งขันของมวยคู่ที่สองครับ
ด้วยเวลา สี่สิบเจ็ด วินาทีครับ

แต่ว่าคางกระจกไปหน่อยนะเอ้าอย่างนี้
ผู้มอบชื่อคุณบีครับแหมน่ารักเหลือเกินนะครับ
แต่บอกคำเดียวว่าอย่าคิดอะไรนะเขาไม่ได้มาคนเดียว

คู่รองคู่นี้พี่ชัยเป็นไฟล์แตกหัก

วันนี้ใครจะทำสถิติขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่ง

ฝ่ายแดง มวยยักษ์เมืองช้าง แข้งซ้ายโหดหวดหัก
มาเชือดกับฝ่ายน้ำเงินมวยยักษ์หน้าหยก
ขุนเข่าไร้มิตรขวางแทงลูกดัน
ก้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์
ครับมาฟังประวัติของมวยรองคู่เอกของเราในวันนี้นะครับ
ไข่หวานเล็กต่อหลักสองชื่อสมชาย
เหลื่อมล้ำอายุ ยี่สิบ ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
กมาแล้ว หกสิบสาม ครั้งชนะ สี่สิบสี่ แพ้ สิบแปด เสมอ หนึ่ง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะ ไม้สอกิจรุ่งโรจน์ยกที่สามที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ

ฝ่ายน้ำเงินก้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์
ชื่อนพฤทธิ์บริบุตร อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษ
ชกมาแล้ว เก้าสิบหก ครั้งชนะ เจ็ดสิบ แพ้ ยี่สิบห้า เสมอ หนึ่ง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้ ที เค โอ ยก สาม ไข่หวานเล็กต่อหลักสองที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

ผลัดแพ้ผลัดชนะกันมาแต่ว่าความน่าเจ็บใจและความแค้นอยู่ที่มุมน้ำเงิน
ใช่ครับ เพราะตอนชนะเขาที่ราชดำเนินเนี่ยชนะคะแนน

เดี๋ยววันนี้ดูว่ากล้องนครบานเนี่ยจะเอาคืนได้หรือเปล่านะครับ
หลังจากคู่นี้เจอกันมาสองครั้งเสมอกันอยู่หนึ่งต่อ

ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ณรงค์รวมจิตครับ อ่าหนึ่ง

มุมแดงมีคุณอำนวยต่อหลักสองครับ
ประจำค่ายเลยครับส่วนคุณพรบางว่านี่น่าจะติดตามอยู่ทางทางทีวีนะอ่า
น้ำเงินนี่มีอาจารย์ปกิจครับ ขึ้นมาถอดมงคลให้กับก้องนครบาลนะครับ
มวยคู่นี้ฝ่ายแดงก็เป็นมวยจังหวะ เตะ ต่อยนี่ อะไรเนี่ย
มวยยังไม่ต่อยเลยเนี่ยแฟนมวยแถวตรงแล้วครับ ครับ
ฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยที่บู๊ทรหดจิตใจสู้นะครับก้องนครบาล
อย่างที่เรียนไปนี่ห้ามกระพริบตาเพราะว่าเคยเจอกันมาแล้วนี่
แล้วสองครั้ง เชิงไม่ต้องดู ไม่มี ไม่มีการดูเชิงแล้วหนึ่งสองใส่กันเลยนะอ้าวติดตามกับพี่ป่าพี่บุ๋มครับ
เดียวกับกรรมการเลยนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีก่อนเลย
รงรวมจิตกางเกงสีน้ำเงินกล้องนครบานสกิจรุ่งโรจน์
แดงไข่หวานเล็กต่อหลักสองคู่นี้เป็นไฟล์ที่สามครับ
ไฟล์แรกน้ำเงินชนะไฟล์ที่สองมาแพ้น็อกที่นี่ครับนี่เป็นไฟล์ที่สาม
ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงครับจำกลิ่นตัวกันได้แล้วขึ้นมานี่ใส่เลยพี่ปัด

เป็นมวยใหญ่นี่ชอบจริงเลยไว้ชกกับฝรั่ง
น้ำเงินนี่ราชาศึกวันทรงชัยอยู่แล้วราชาท้องสนามหลวง
กล้องนครบาลนะครับ รายนี้ถือว่าเป็นแชมป์ เอส วัน นะครับ

ไปสัมภาษณ์มาเขาว่าไงรู้ไหม วันนี้ผมต่อยเพื่อเป็นของขวัญของโปรโมเตอร์ทรงชัย ของขวัญหรือเปล่าเดี๋ยวเราติดตามเกมบนเวทีนะครับ นี่น้ำเงินก้องนครบาล เป็นไง เออ พี่ป่าฟังไม่ผิดนะ
ไม่ผิดไม่ผิด แต่มันจะพูดผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ เออ เอาดู ขวา ขวาเป็นก้องนครบาลซ้ายคือเปเป้เล็กนะครับ เออไข่ไข่หวานเล็ก แม่ ไป นึกถึงเปเป้เล็กมันค่าย เดียวกัน เอออะมันมีเปมีหมอรออ่าไม่ผิดเพราะนั้นติดตามดูเลย แต่ฟังอะไม่ผิดนะ อ่าเดี๋ยว ดูเลยยาว ๆไข่หวานเล็กนะ เออเปเป้เล็กไป แล้วเป เป้เล็กไปแล้ว เออ ไปคิดถึงพรบางว่าสิฮะทำงานไหมเนี่ย คู่นี้ อืมโอ้หันล่าง

ก็มีสิทธิ์ได้นะถ้าเจอครับจุดโฟกัสรุ่นใหญ่ด้วยนะ
คู่นี้อาจจะไม่ครบห้ายกอีกก็เป็นไป ได้นะเป็นไปได้

ครั้งที่แล้วไม่ไม่ครบไปทีแล้วนะครับ
คราวที่แล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสาม มาวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด น้ำเงินโอเคเลย
นี่มาเน้นหมัดด้วยมาเน้นหมัดเลยนะครับ
ฝ่ายแดงนี่ไข่หวาน
จะหวานหรือจะขมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้ากล้องนครบาลเนี่ยให้คำตอบ
ใช่ บูไปปลายนี่น้ำเงินนะครับ ต้นๆนี่น่ากลัวหมัดด้วย
ต่อหลักสองนี่อาวุธหนักหน่วงรุนแรงจริงแล้วที่มุมมาอีกแล้ว

ความหนักความแรงของมวยใหญ่ดูแล้วมัน

เวลานี้ต้องเก็บมวยใหญ่ไว้สู้กับต่างชาติแล้วนะ

ไม่ได้ต้องต้องอย่าอย่าไปอย่าไป

อย่าไปบีบน้ำหนักเยอะนะ

เวลานี้มวยไทยของเรานี่มันโด่งดังไปทั่วโลกแล้วนะ
เกือบจะทั่วทุกประเทศนะ
ตอนนี้บูมเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยกัน

มวยไทยนี่จะดังทั้งสามโลกอยู่แล้ว

คืนแม่คู่นี้ลักษณะนี้มัน

หมอคุณบอกให้รอทำงานกับมวยคู่นี้ได้เลยนะ

ไฟล์สองมาเจอกันน้ำเงินแพ้น็อกยกสาม

มายกแรกครับเป็นมวยรุ่นใหญ่ที่อย่างที่เรียนไปให้ทราบครับ
ไม่ต้องดูเชิงกันเลยครับออกอาวุธกันหนักๆแรงๆทั้งนั้น

ครับฝ่ายฝ่ายน้ำเงินนี่ก้องนครบาลนี่เก็บความแค้นมาฮะ อืม
ออกแข้งออกหมัดแต่ละลูกนี่โอ้โหสะดุ้งสะเทือนเลยครับ
วันนี้เกยจิ้มเกยนะวางแผนมาต่อยหมัดสู้เลยนะครับก้องนครบาล
ขณะที่หมัดของไข่หวานเล็กหลายๆคนคนเห็นฤทธิ์เดชไปแล้ว ใช่
ในไฟล์ก่อนอันนี้ที่เจอกล้องนครบานว่าหนักเหลือเกินนะครับ
เอ้าเดี๋ยวดูว่าวันนั้นจบยกไหนอะ

วันนี้จบยกไหนนี่ติดตามครับ

ยกที่สามนี่นับน็อกนี่โอกาสเกิดขึ้นได้เลยนะครับ อืม
รุ่นพี่ต้องขู่เข้าหารุ่นน้องครับ
ขยับเดินตลอดกล้องนครบาน

เห็นไหมซ้ายคอยออกไม่ว่าจะเป็นหมัดซ้ายแข้งซ้ายนี่คอยรบกวนตลอดนะครับ
ไข่หวานเล็ก แต่แข้งหนักจริงๆนะไข่หวานเล็กนะ
แข้งซ้ายนี่เชื่อหนมกินได้เลย ออกอาวุธแต่ละอย่างนี่แต่ละเม็ดแต่ละดอกมันหนักแรงอยู่แล้วนะ
ปอนด์ดูติดบัง
ถ้ากล้องนครบานไม่พลาดโดนหมัดวันนี้นี่สนุกเลยนะปลายเนี่ย

กลับมาล้างอายเต็มที่เลยนะน้ำเงิน

โอ้โหเข่ายอดคางเลยลูกนี้สวยครับน้ำเงินขยิกเข้าหาแดงขยิกเข้าหาเลย

กินกินแล้วมันจะคล่องคอมจะติดคอไหมเนี่ยไข่หวานเล็ก
มันจะหวานหรือมันจะขมแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้ากล้องนครบาลจะให้คำตอบ
อืมโอ้โหซ้ายซ้ายแลกขวานี่มันสนุกจริงๆ
ซ้ายคอยรบกวนตลอดนะครับ
ไม่ใช่มีแข้งอย่างเดียวนะหมัดก็อันตราย
ก็นครบานนี่ออกน้อยนะแต่เลือกเลยเลือก

คือถ้าเข่าในความแข็งแกร่งแข็งแรงเนี่ย
น้ำเงินอาจดูจะได้เปรียบแต่ยังเข้าไม่ได้นะ

ต้องชวนทะเลาะในยังเกาะไม่ได้
รุ่นพี่นะแทงไปเรื่อยแทงไปเรื่อย
โยนแทงเลยครับลูกนี้ไม่ต้องประกบ

ปวดต้องระวังด้วยนะ

คู่นี้หวาดเสียวเลยมัน
มันไม่ใช่มวยดูเดือดนะคู่นี้มันตื่นเต้นมากกว่า
มันก่อนอาวุธของทั้งคู่มันเสียวเนี่ยนะ
โอ้โหมันโดนแล้วมันจะหลบมันจะหลับให้ได้เลยนะ
เสียงดังฟังชัดครับถ้าอยู่เวทีนี่จะได้ยินเลยชัดเจนครับ
ถ้าโดนลงไปปล้องเดียวกับบ้านเลขที่จำไม่ได้แน่

ขึ้นรถผิดคันนะครับกับค่าย อ่า
กรรมการน่าโอ้ สวยเลยเตะขวาต่อยขวา

แต่วันนี้ดูกล้องนครบาลตั้งใจมากเลยนะ

อืม นี่ไง้ โดน อีกจน ได้ไงโดน อีกจนได้ไงโอ ย เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย
อุตส่าห์ระวัง แล้วนะพี่ปะ เรียบร้อยเลย
โฟกัสเลย โอ้โหซ้ายอุตส่าห์ระวังแล้วคราวที่แล้ว ยกสามเมา เป็นยุงเมายา

เดี๋ยวไปไปมานี่เป็นมวย เปาะหมัด ไปเลยนะ แบบนี้ หมัด เดียวไม่เหลียวแลเลยสวมหมวกป้องกันหมัด
ต้องระวังด้วยนะสวนศอกพยายามสวนศอก
ต้องบวกศอกเลย บวกไหว ไหมเนี่ย โอ้เน้นเน้นลำตัวหนึ่งสองหนึ่งสอง

ยังยังสวมหมวกกันมาให้ดีเอาสวน
เอาอันตรายอันตรายมีสวนศอก
เอาว่ายังไง เร่งเร่ง ต้องบวกอย่างเดียวแล้วครับ ตอนนี้
เร่ง วินาทีทองของไข่หวานเป็นยังไงเอาว่าไปเร่งอย่างเดียวแล้ว
จบไหม อ้าวมันอันตรายทั้งคู่นะ
โอ้โหแข้งซ้ายสองแข้งหยุดเลย
หยุด เลยสองแข้งไม่ไหว ครับไม่ ไหวไม่ไหวเอา เรียบร้อยเลย โอ้

แล้วโดนจุดจบนั้นอยู่ที่สองแข้งนะครับสองแข้งซ้ายนะพี่ป่า
สะอึกเลย สะอึกเลยโดนสองแข้งนั้นหยุดเลย
พอหยุดจบเลยครับลุกไม่ขึ้นจริง

สงสัยจะเป็นมวยที่โดนหมัดลำบากแล้ว
ก้องนครบาลนี่โดน เข้าไป สองไฟต์ โอ้เป็น มวยที่

แล้วไปโดนลูกหนักด้วยไข่หวานเล็กวันนี้
นอกจากการฟิตซ้อมที่ค่ายแล้วนะครับลูกหนักก็เยอะ
เวลานี้มวยใหญ่ๆแบบนี้นะหนึ่งร้อยสี่สิบกว่ามีสิทธิ์เจอได้ทุกตัวนะ

โชว์ไปสองไฟล์แบบนี้นี่ติดตาติดหูติดใจเลยครับ
เดี๋ยวมาชมดูโดนยังไงเปรี้ยงเดียวเลย
อันนี้เป็นไฟล์จบเลยนะครับนี่ดึงหลุดแล้วพยายามจะบวกด้วยนะครับ
บวกได้ดีด้วยหัวจิตหัวใจเนี่ยใช้ได้

แข้งซ้ายติดติดเลยครับถึงกระสะดุ้งหยุดไปเฉยเลย
มวยเป็นมวยที่ไม่ใช่ต่อยหมัดอย่างเดียวนะ
พอระวังหมัดทีนี้มาเลยแข้งซ้ายตูม
นี่แหละครับนี่แหละครับสองแข้งนี้ครับหยุดเลย สะอึกเลย
พอหยุดแล้วมาเลย จุดจบนี่แหละครับ
เตะส่งมุมเรียบร้อยเลย เตะแล้วก็จบด้วยแข้งซ้าย
ก็เป็นว่าทางไข่หวานเล็กนะครับ